เลยครับเราเอาใจคนชอบทานปลาดิบกันหน่อยนะครับ
มีให้คุณผู้ชมเลือกหลายสิบเมนูที่สำคัญ
เมนูสามารถตกลงราคากับเชฟได้ด้วย
ว่าต้องการจะทานเมนูเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับ
ไปชิมพร้อมกันกับคุณชดารัฐโภคาธนวัฒน์ครับ
ร้านนี้ตกแต่งแบบเรียบง่ายด้วยต้นซากุระจำลองสีชมพูหวานแหวว
ผนังที่วาดลวดลายสื่อถึงวัฒนธรรมของชาวญี่ปุ่น
และรายละเอียดเล็กอย่างของประดับตกแต่งเหล่านี้
ช่วยเสริมให้ร้านมีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นแท้มากขึ้น
อย่างเจ้ากุ้งลอบสเตอร์ตัวโตนี้ยังดิ้นดุ๊กดิ๊กไปมาอยู่เลยค่ะ
วัตถุดิบของผมผมต้องบอกว่าผมจะแบ่งจะแบ่งเป็นสองเป็นสองประเภทครับ
ประเภทแรกก็จะมาจากญี่ปุ่น ครับ
อันที่สองก็จะมาจาก ยุโรปส่วนมากจะมาจากยุโรปส่วนใหญ่
จำแนกเป็นจำพวกเป็นปลาสดเป็นปลาที่มีชื่อ ของประเทศญี่ปุ่นและส่วนใหญ่ครับ
พวกฮามาจิ ชิมาอาจิ อุนิ
ส่วนที่เห็นอยู่นี้คือเนื้อปลาอาคามิ
ปลาฮามาจิหอยปีกนกและแซลมอนนอเวย์ลายสวย
นำมาเฉือนเป็นชิ้นขนาดพอดีคำ
จัดวางลงชามและตกแต่งอย่างสวยงาม
เป็นเซตเมนูโอคุซาชิมิ จุ่มซอสโชยุเบาๆ
อร่อยฟินถูกใจคนชอบทานปลาดิบสุดเลยค่ะ
อีกหนึ่งเมนูพิเศษที่เลือกทานวันนี้นะคะ
ก็คือโอคุมัสึหรือข้าวปั้นหน้าปลาดิบรวม สิบ อย่างค่ะ

มีทั้งส่วนอาโบริที่นำมาเผาไฟให้มีกลิ่นหอมนิดๆ
ส่วนปลาเนื้อขาวและส่วนปลาทูน่าค่ะ
ข้าวปั้นทูน่าดิบมีทั้งส่วนที่มีไขมันมากอย่างโอโทโร่
ชูโทโร่ไขมันปานกลางรสชาติกำลังดี
ไปจนถึงส่วนไขมันน้อยแต่ได้รสชาติทูน่าจัดเต็มอย่างอาคามิ
ส่วนเมนูนี้เชฟบอกว่าลูกค้าหลายคนเรียกร้องซูชิหน้าอุนิหรือไข่หอยเม่นค่ะ
ลองทานดูแล้วอร่อยหอมมันละลายในปากจนต้องยกนิ้วให้เลย
เมนูซูชิและซาชิมิแบบพรีเมียมที่ร้านนี้มีตั้งแต่ราคาคำละ ห้าสิบ บาท ไปจนถึงเซตละ สามพัน บาท
ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึง สี่ ทุ่มค่ะ ชดารัตน์โภ